มาลีกล้องนี้ลูกมาลีกล้องนี้ ถ่ายเลยบอย
รีบอกว่าสู้ๆนะคะพี่ มั่นใจนะคะ
กำลังใจทุกๆคนนะคะก็ขอให้ทุกคน สู้ๆค่ะ อะไรอีกนะคะ

เพลงร้องเพลง

ร้องเพลงด้วยนะคะ